จังหวัดนครราชศรีมาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพหลักก็คือทำนาทำไร่นี่แหละ
แต่พอมีเวลาว่างต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ก็เลยมาหารายได้เสริมนะคะ
ด้วยการเผาถ่านแบบโบราณเออเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแบบโบราณเขาทำกันยังไง
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่แท้จริงตอนนี้เธอทำมาสี่เดือนแล้ว
แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวเป็นอย่างดีเลยนะคะ ครับ ค่ะ
วิธีการเผาถ่านแบบโบราณก็คือจะเผาในลักษณะเหมือนเผาศพสมัยโบราณสมัยก่อน
ก็คือจะต้องขุดหลุมลงไป ลึกประมาณเมตรนึง
แล้วก็นำท่อนไม้ที่เตรียมไว้ลงไปวางเรียงกันแบบนี้นะคะจากนั้นก็นำดินมาถมให้สูงอีกประมาณเมตรหนึ่ง
ต่อปล่องควันขึ้นมานี่เห็นไหมแล้วก็จุดไฟเผาใช้น้ำรดบริเวณเตาเผาเพื่อไม่ให้มันดิน
เพื่อไม่ให้ดินแตก เผาใช้เวลาหนึ่งวันจึงจะสามารถนำถ่านขึ้นมาใช้
แล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะคะ หนึ่งวันเลย โอ้เผานานอยู่นะหนึ่งวันเลย
เพื่อให้ไฟมันอบมันรมให้มันได้ประสิทธิภาพของถ่านอย่างดีนะคะ
ซึ่งการเผาถ่านแบบโบราณนี้กำลังเป็นที่ต้องการของลูกค้าทั้งในจังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็จังหวัดอื่นๆเป็นอย่างมากเลย
เพราะว่าเมื่อนำถ่านไปใช้สิ่งที่ได้ก็คือควันจะน้อย เนื้อถ่านจะแน่น ค่ะ
อยู่ได้นานกว่าถ่านทั่วไปด้วย เพราะฉะนั้นร้านหมูกระทะเอ่ยร้านปิ้ง ย่างเอ่ยนี่จะชอบ มากเลยนะ คะ ครับเออ ชอบ นะ โอ้
ส่วนราคาขายก็ไม่แพงนะถุงละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท
แล้วก็ไม่ต้องไปเร่ขายไกลเลยเพราะว่าลูกค้าจะมารับถึงที่บ้านเลย โอ้ดีมาก
มารับครั้งหนึ่งก็ห้าสิบถุงร้อยถุงสร้างรายได้ให้กับคุณณัฐยาได้กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว
นี่รายได้เสริมนะคะคุณ ทำว่างๆไงเวลาว่างก็มาทำ นี่คือรายได้เสริมเหรอ โอ้นี่ รายได้เสริม